ยังมีแรงงานไทยอีกท่านหนึ่งครับติดอยู่ที่จุดเสี่ยงอันตราย
แล้วก็บอกว่าอันตรายมากไปไหนไม่ได้นะฮะ
เขามีการโพสต์ขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกได้ว่าตอนนี้เนี่ย
อยากกลับเมืองไทยมากๆนะฮะไปดูเหตุการณ์กันครับ

เนี่ยครับตามข้อมูลที่ทางเจ้าของโพสต์
ลงเอาไว้โอ้โหจะไม่ให้กลัวได้ไงครับ

ห่างจากจุดที่เพื่อนแรงงาน
จับตัวไปไม่ถึงสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ

บอกว่ายังติดอยู่ที่นี่ออกไปไหนไม่ได้เลย
ติดต่อกลับหน่อยนะครับคนที่สามารถช่วยเหลือได้ นะครับไฟเดือนหกครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีคืบหน้านะครับอัปเดตล่าสุดยังไงเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะครับโดยเฉพาะการเข้าช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศ